ค่ะล่าสุดนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
เดินทางมาถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่ง
ทางการเมืองแล้วนะคะเพื่อที่จะเข้ารับฟังการไต่สวน
พยานจำเลยในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต
ในโครงการรับจำนำข้าว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆณตอนนี้

ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นบรรยากาศสดๆที่ศาลฎีกาแผนกคดี
อาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ นางสาว
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเดินทางมาถึงแล้วก็ได้พบปะทัก
ทายกับประชาชนที่เดินทางมารอตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
ก็มีการจับไม้จับมือพูดคุยทักทาย และให้กำลังใจ
บางส่วนก็นำดอกไม้นำสิ่งของมามอบให้นะคะ
สำหรับการไต่สวนพยานจำเลยในวันนี้ถือเป็นนัดที่
แปด นะคะ ซึ่งพยานที่จะเข้ารับการไต่สวนมีสองปาก
ชี่ยวชาญด้านสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินค่ะ อีกคนหนึ่ง
คือนายพันศักดิ์วิญญรัตน์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้าน
เศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ที่จะเข้าให้ปากคำเป็นคนแรกในวันนี้ค่ะ
และเนี่ยค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ก็สวัสดีทักทายกับประชาชนที่มารอนะคะ
ซึ่งทุกครั้งที่มีการนัดไต่สวนพยานจำเลยก็

ที่จะมีมวลชนเดินทางมารอมาให้กำลังใจ
แล้วก็มอบของบางวันก็จะมีเสียงตะโกนให้นางสาวยิ่งลักษณ์สู้ๆค่ะ
มวลชนบางส่วนก็ขอถ่ายรูปนะคะ
นี่แหละค่ะก็มีมวลชนลุมล้อมทักทายให้กำลังใจ

ที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะเข้าไปภายในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่ง
เพื่อรับฟังการไต่สวนพยานจำเลย
นะคะ เราจะพาท่าน ชมจนถึงนายกเข้าไปในศาล
บนอุบลยาวเลยอุบลยาวเลย โอ้น้ำคุณน้ำคุณมาเยอะ

ป่านเยอะป่านเยอะ
ซึ่งนอกจากประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจแล้วนะคะ
ยังมีบรรดา อดีตสสสมาชิกพรรคเพื่อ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

การพรรคเพื่อไทยค่ะ
ที่อยู่ด้านหลังคุณยิ่งลักษณ์นะคะ ก็คือนางสาวขัตติยาสวัสดิผล
และที่อยู่ด้านหลังคุณยิ่งรักนะคะก็คือนางสาวคัตยาสวัสดีผลนะคะอดีตสอบบัญชีวรายชื่อภักดิ์เพื่อไทยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นไรเป็นไรไหม
น
ทำอะไร

ขณะ
เดียวกันนะคะก็มีการรักษาความปลอด
ลอดภัยจากทางเจ้าหน้าที่

รวจ
และที่อยู่ด้านหลังคุณยิ่งรักนะคะก็คือนางสาวคัตยาสวัสดีผลนะคะ

และที่อยู่ด้านหลังคุณยิ่งรักนะคะก็คือนางสาวคัตยาสวัสดีผลนะคะ
ซึ่ง

นนแจ้งวัฒนะค่ะ
โอ้โอ้โอ้โทษนะคะ
และหลังจากพบปะกับประชาชนเสร็จสิ้น
นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ก็จะให้สัมภาษณ์กับ
สื่อมวลชนเกี่ยวข้องกับการเดินทางมาศาลในวัน

เด็นทางการเมืองที่
ให้ความสนใจนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็
ที่จะสัมภาษณ์กันก็คือในส่วนของกฎ

รัฐธรรมนูญประกาศออกมาแล้วในส่วนของ

ค่ะ
ห้าบาท ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเล่นสดด้วยนะคะ รอไป
นี้นางสาวยิ่งลักษณ์กำลังจะเดินมาให้สัม

ก็มีบรรดาแกนนำพรรคค่ะ
อย่างนายภูมิธรรมเวช
ชัยนะคะ รักษาการเล
ขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ อาจารย์ชู
ศักดิ์ศิรินิลนะคะ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมสิ

พื่อไทยค่ะเดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่ง
ด้วยเช่นกันนะคะ
มีใครเอาพริกไหมพี่อ้วน คะ เปล่า
ถ่ายคลิปเอาเอาเสียงเหรอ
และที่เห็นอยู่นี้ก
คือนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรง

ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าเนี้ย
และที่อยู่ด้านหลังคุณยิ่งรักนะคะก็คือนางสาวคัตยาสวัสดีผลนะคะ
และที่อยู่ด้านหลังคุณยิ่งรักนะคะก็คือนางสาวคัตยาสวัสดีผลนะคะ

กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
ขออนุญาตถามถึงความ
หน้าของการอุทธรณ์

การอุทธรณ์ ในส่วนของการเรียกค่าเสีย
หาย สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ
ก็ถ้าถ้า ท่านที่มาไม่ได้นะครับช่วงบ่าย ระหว่างนี้ยังรอ นาง
สาวยิ่งลักษณ์บอกว่าขณะนี้ในส่วนของทีม

การอยู่หากมีความคืบหน้าจะชี้
งให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบค่ะ ขออนุญาตไปที่การเมืองนะถามถึงเรื่องการปรับ

นักข่าวถามถึงการปรับ
เปลี่ยนคณะรัฐมนตรีภายหลังจากสอง

แหน่ง องคมนตรีนะคะ

ยินดีค่ะ

ตรีเองนะคะ แต่ขอ
ให้ดูความต้องการของประชาชนค่ะ
ในทิศทางของการบริหารประเทศว่าประ
ว่าประเทศควรจะ เดินหน้า
ไปทางไหนนะคะ สร้างความเชื่อมั่น
ให้กับประชาชน สร้างความมั่นคงให้กับประเทศ
และที่อยู่ด้านหลังคุณยิ่งรักนะคะก็คือนางสาวคัตยาสวัสดีผลนะคะ
นางสาวยิ่ง
พูดถึงการลงพื้นที่พบ
กับประชาชนนะคะ ก็บอกว่ามีการ

ท้อง ของประชาชน

นะคะ
ระยะระยะยาวนั้นหมายถึงว่าความเชื่อมั่นที่จะเกิดขึ้นในต่างประเทศในการลงทุนในประเทศไทยให้เกิดการจ้างงานและการลงทุนที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็ ต้องการที่จะทำอย่างไรให้คนไทยมีเงินมากขึ้นด้วย

ยาวทำงานแค่ไหน
แผนยุทธศาสตร์

ขอมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูลข้อมูล

เขาบอกว่ามีการสะท้อนเรื่องของปัญหาปากท้องของประชาชนที่ได้รับผลประทบแต่ขณะนี้นะคะ
มีการสะท้อนเรื่องของปัญหาปากท้องของประชาชนที่ได้รับผลประทบแต่ขณะนี้นะคะ
เขาบอกว่ามีการสะท้อนเรื่องของปัญหาปากท้องของประชาชนที่ได้รับผลประทบแต่ขณะนี้นะคะ
กรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของการตกแต่ง
มีความกังวลหรือมีมุ่งยายต่อประเด็นเรามีบ้างมั้ยคะโดยเฉพาะเรื่องของการมีผู้ร่วมกับกฏหมายชาติ